คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยสงกรานแน่นอนอย่างที่เราบอกกัน
กงเล่ากับเพื่อนปาร์ตี้สังสรรค์กับญาตินะคะ
แต่เมาทีไรแล้วเนี่ยหลายคนบางทีควบคุมตัวเองไม่ได้
ดึงตัวเองไม่ได้ผู้ชายคนนี้ชาวเมียนมาร์ค่ะ
งเหล้าขาวกับเพื่อนแล้วร้อนก็ถอดเสื้อบอก

เล่นน้ำไม่เท่าไหร่เกิดหิวอยากจะหาปลามาเป็นกับแกล้ม
พอดีมันมีท่อซีเมนวางอยู่ มุดเข้าไปกะจะไปหาปลาในนั้น ครับ
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปยังไม่ออกมาสุดท้ายตามเจ้าหน้าที่มา
งมอยู่สี่ชั่วโมงกว่าตายนะคะ
มามามา
ตอนแรกคุณผู้ชมคงตกใจว่าเอ๊ะดึงออกมาทำไมขยับตัวได้
อันนั้นกู้ภัยนะคะเป็นกู้ภัยที่ตัวเปื้อนโครนค่ะเราไม่ได้ย้อมสีแต่อย่างใด
เพราะว่าในท่อเนี่ยค่ะมันมีโครนเต็มไปหมดเลย
แล้วผู้ตายไปติดจมโครนอยู่ใน

กู้ภัยก็ต้องลำเลียงศพนายมินเตนวัยสามสิบห้าปี
ชาวเมียนมาออกมาจากท่อซีเมนค่ะ
ท่อนี้มันฝังลอดอยู่ใต้ถนนสายบ้านตะวัน
จากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสี่ชั่วโมงกว่ากว่าจะเจอตัว

ต้องประสานขอแบ็คโฮลมาตักดินเปิดทางไหลของน้ำ
สูบน้ำออกจากลำน้ำอีก
และทีนี้ดันเป็นช่วงน้ำขึ้นด้วย

ก็ใช้เวลานานยังไม่พอนะคะ

ในท่อซีเมนมีดินโครนอยู่เต็มไปหมดเลย

เจ้าหน้าที่คือต้องใช้หลายคนช่วยกันมุดเข้าไป
แล้วดึงลากกันออกมาเป็นทอดนะคะ
ใช้เหล็กเส้นต่อกันจนเกือบยาวยี่สิบเมตร

ชั่วโมงกว่านะคะถึงนำร่างออกมาได้
เพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่ามานั่งโก๊งเหล้าขาวกัน
แล้วอากาศมันร้อนมากอะสี่สิบองศา
ก็เลยยิ่งกินเหล้ายิ่งร้อนไงถูกไหม

แล้วผู้ตายก็บอกเอ้ยเดี๋ยวหาปลามาทำกับแกล้มเหล้ากันหน่อยดีกว่า

ครึ่งชั่วโมงผ่านไปท่าไม่ดีแล้วแหละ ครับ
เรียกเพื่อนชาวเมียนมาร์ด้วยกันให้ช่วยกันค้นหา
หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่

เพราะว่าคนมุดไปคนแรกยังไม่ออกมาเลยค่ะ
จนเจ้าหน้าที่มูลนิธิมาช่วยเนี่ยแหละค่ะถึงพบร่างเสียชีวิตจมโครน
เมืองต้นก็นำส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาล